ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีนะคะ
จากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ย้อนมาดูประเทศไทยว่าอาจจะ

อันนี้สำคัญเพราะว่าทางด้านผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติเองก็บอกนะคะว่าประเทศไทยเนี่ย
เป้าหมายของประเทศที่จะมีการเกาะการร้าย
เพราะว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใคร

ให้ดูแลเข้มงวดในเรื่องของการสืบสวนหาข่าว

ซึ่งก็เกิดขึ้นอยู่ใกล้กับสนามกีฬาโอลิมปิกในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีค่ะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยในเก้าคนบาดเจ็บอีกจำนวนมาก
ซึ่งก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
บอกว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้สั่งการไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.
คนเข้าออกประเทศรวมทั้งกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงต่าง
ตรวจสอบนักท่องเที่ยวที่อยู่ภายในประเทศนานเกินกว่ากฎหมายกำหนดด้วย
นอกจากนี้นะคะก็สั่งการให้กองบัญชาการตำรวจสันติบาลลงพื้นที่ตรวจสอบหาข่าว
เพื่อป้องกันการก่อเหตุในลักษณะเดียวกันกับที่เยอรมนีด้วยค่ะ
เบื้องต้นประเทศไทยไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับประเทศใด
นะครับและที่สำคัญเลย เราใช้หลักให้พี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางอยู่แล้ว
ทุกหน่วยอยู่แล้วนะครับ ก็มีการเฝ้าระวังเป็นการดำเนินการตามวงรอบ
โดยเฉพาะยิ่งกรณีที่มีเหตุที่เกิดขึ้นนะครับรอบบ้านเราหรือต่างประเทศก็ดีนะครับ
ท่านก็ได้มีการกำชับลงไปอยู่แล้ว
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังบอกอีกค่ะว่า
จากการลงพื้นที่สอบสวนหาข่าวในเบื้องต้นก็ยังไม่พบกลุ่มบุคคลที่แฝงตัวเข้ามา
เพื่อที่จะก่อเหตุใดในพื้นที่กรุงเทพรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างในไทยด้วย
แต่ก็ไม่ประมาทนะคะได้กำชับให้ตำรวจในทุกพื้นที่
เพิ่มการเฝ้าระวังการก่อเหตุ
นอกจากนี้ก็ยืนยันมั่นเหมาะด้วยบอกว่าประเทศไทยไม่ใช่เป้าหมายการก่อเหตุร้าย
เพราะประเทศไทยไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับกลุ่มใดค่ะ
ส่วนความคืบหน้าด้านคดีนะครับสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานออกมาแบบนี้
บอกว่าคนร้ายมีชื่อว่านายเดวิดอารีซันโบลีเป็นนักเรียนชาวเยอรมัน
เชื้อสายอีรานวัย สิบแปด ปีนะครับที่เติบโตมาในนครมิวนิก
แล้วก็เคยมีประวัติเข้ารับการรักษาจากจิตแพทย์ด้วยอาการโรคซึมเศร้า
แต่ไม่เคยมีประวัติการก่ออาชญากรรมนะครับ
ขณะที่เพื่อนบ้านให้การว่านายสันโบลีจริงแล้วเป็นเด็กเรียบร้อย
แบ่งหนังสือพิมพ์ให้อ่านแล้วก็ไม่เคยแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวกับใครมาก่อน
ส่วนผู้เสียชีวิต เก้า ศพนั้นนะครับส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น
จำนวนนี้เป็นชาวตุรกีสามคนชาวโคโซโวสามคนแล้วก็ชาวกรีกหนึ่งคน
ขณะที่ผู้บาดเจ็บ สิบหก คนมีอาการสาหัส สาม คน
นี่เป็นความคืบหน้าด้านคดีของที่มิวนิกเขานะครับ